คุณผู้ชมคือต้องพูดถึงเรื่องราวความรักสามเศร้ามือที่สองมือที่สาม
ในวงการบันเทิงช่วงนี้มีข่าวออกมาบ่อยมากเลยนะคะ
ทำให้ความสัมพันธ์หลายคนถูกจับตามอง
ใครอยู่ใกล้กันอะไรอย่างนี้ถูกยงเป็นประเด็นหมดเลย
เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงตลกอาวุโสรุ่นใหญ่อย่างอาเป็ดเชิญยิ้ม
นี่ก็โดนหางเลขไปกับเขาด้วยเหมือนกัน

อาเป็ดเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่ามีข่าวว่าอาเป็ดดูเหมือนจะสนิทสนม
กับหนึ่งในบรรดานักแสดงค่ายก่อนบ่ายคลายเครียดอย่างคุณหนึ่งบางปู
หลังจากที่เราเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยโพสต์ข้อความบอกรักอาเป็ด
รวมถึงขอบคุณอาเป็ดที่ให้โอกาสผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยเป็นข้อความแบบนี้นะคะ
ตามมาด้วยเป็นภาพคู่ที่สนิทสนมของทั้งคู่แบบนี้
จนทำเอาชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยสนิทกันขนาดนี้สนิทกันเกินไปหรือเปล่า
จะมีอะไรในกอไผ่ไหมและเพื่อให้หายคล่องใจกันไป
บันเทิงไทยรัฐก็สอบถามข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ยืนยันหนักแน่นเลยว่า
ทั้งคู่นะคะเป็นแค่ผู้กำกับกับนักแสดงเท่านั้น
และก็นับถือกันแบบผู้ใหญ่กับเด็กแบบครูกับลูกศิษย์
คือไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคืออาเป็ดเชิญยิ้มเนี่ยเขาสร้างคนมาอยู่ในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมาย
การที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่สนิทสนมกันเป็นเรื่องธรรมดามาก
เพราะว่าอาเป็ดเนี่ยคือเขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนเฟรนลี่คือ
ใครแบบลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเด็กก็จะเข้าหา
ก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย
ตองถ่ายรูปนี่ก็ไม่แปลกไม่ผิดเหมือนกันเพราะรู้จักกันดี
ถูกต้องแล้วนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าแหมเป็นข่าวที่หลายคนจับตามองเฉยเท่านั้นเอง

ประเด็นนี้ตกไปนะคะคุณผู้ชมแต่ประ